ว่าจับผู้ร่วมชุมนุมได้สิบเจ็ดคนนะครับ
แล้วก็ยังตามจับคนที่เผารถควบคุมผู้ต้องขังได้ด้วย
ขณะที่มีตำรวจได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบเอ็ด นายด้วยกัน
และรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็แถลงสรุปสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มต่างทางการเมือง
เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
พลตำรวจโทษพักกระพงศ์เนี่ยท่านบอกว่า
เหตุการณ์เมื่อวานนี้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บไปสิบเอ็ดนายนะครับ
โดยได้รับบาดเจ็บจากระเบิดปิงปองประทัดยักษ์พลุไฟลูกแก้วลูกหิน
และมีรถทางราชการถูกเผาและทำลายแปดคันด้วยกัน
ป้อมสัญญาณจราจรนั้นถูกทำลายไปสิบสองแห่งฮะ
การชุมนุมเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหา สิบเจ็ด คนครับ
เป็นชายสิบห้าหญิงสองในจำนวนนี้เป็นเยาวชนสองคน
เบื้องต้นแจ้งข้อหาตามความผิดของพรกรนะครับ
แล้วก็ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง
อกจากนี้ย้อนไปกรณีเจ็ดสิงหาคมนะครับ
ที่มีการเผาทำลายรถควบคุมผู้ต้องขัง
ล่าสุดสารอาญาท่านออกหมายจับสองคนครับ
คือนายอาทิตย์อายุยี่สิบปีและนายน้ำเชี่ยวอายุยี่สิบปีเท่ากัน
เมื่อช่วงเช้านะครับตำรวจจับได้แล้ว
โดยในอาทิตย์ให้การภาคเศษบอกว่าอยู่ในที่เกิดเหตุจริง
ร่วมกันใช้ระเบิดปิงปองคว่างรถควบคุมผู้ต้องขัง
แต่ว่าไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้
ส่วนในน้ำเชี่ยวให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหายอมรับว่าอยู่ในที่เกิดเหตุ
ร่วมกันใช้ระเบิดเพลิงคว่างไปที่รถควบคุมผู้ต้องขัง

จากประวัติของนายน้ำเชี่ยวเนี่ยนะฮะมีประวัติร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ระหว่างการดำเนินคดีด้วย
พลตำรวจโทษพักกระพงศ์เนี่ยนะครับระบุว่า
สำหรับผู้ที่กระทำผิดทั้งการวางเพลิงเผาทรัพย์ทำลายสิ่งของ
หรือทำร้ายตำรวจยืนยันจะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีทุกราย
ขณะที่พลตำรวจตรีปิยะนะครับ
ฝากย้ำเตือนถึงผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลนะครับ
เป็นคลิปวิดีโอที่ผู้ชุมนุมคนหนึ่ง
มาจากผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชุมนุมด้วยกันไม่ใช่ตำรวจตามที่ถูกกล่าวหาแล้วก็เป็นการกล่าวอ้างกันในโลกออนไลน์ เมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรี
ท่านผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมคณะ ได้รับมอบหมายให้นำสิ่งของบำรุงขวัญ
จากนายกรัฐมนตรีนะครับไปเยี่ยมตำรวจควบคุมฝูงชน
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ล่าสุดนะครับ
แพทย์ได้ให้กลับบ้านไปรักษาตัวที่บ้านแล้วหกนายด้วยกัน
ส่วนที่สนพญาไทยครับคุณผู้ชมครับ
นางสาววรรณญาแซ่ง้อเข้าแจ้งความ
หลังจากเมื่อวานนี้เธอถูกตำรวจควบคุมฝูงชน
ยิงกระสุนยางเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัด

จากกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้าที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ
นางสาววรัญญาเนี่ยเล่าบอกว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงชุลมุน

ตำรวจเนี่ยทั้งยิงกระสุนยางแล้วก็ไล่จับกลุ่มผู้ชุมนุม
ส่วนเธอเนี่ยถูกยิงกระสุนยางใส่บริเวณท้อง
พอเหตุการณ์สงบจะลุกขึ้นยืน
ก็หยิบกระสุนยางมาไว้เป็นหลักฐานด้วย
ส่วนอาการหลังจากถูกยิงกระสุนยางเข้าไป
ก็เจ็บปวดทรมานมากเธอบอกนั่งก็ไม่ได้
วันนี้ก็เลยมาแจ้งความจะเอาผิดกับตำรวจ
ที่เธอบอกว่ากระทำเกินกว่าเหตุครับ